มาต่อกันที่ข่าวที่ทำให้แฟนสาวหัวใจสลายนะคะ
เมื่อนักร้องหนุ่มพูดไม่ค่อยเก่งอย่างกวางสิริสิน
ได้จูงมือหวานใจคนใหม่นี่แหละค่ะ
เปิดตัวผ่านสื่อพร้อมกับให้สัมภาษณ์ด้วยว่า
รักครั้งนี้ลงล็อกสุด
ไม่ปล่อยให้หัวใจมีช่องว่างอยู่นานนะคะ
ล่าสุดนักร้องหนุ่มพูดไม่ค่อยเก่งกวางสิริสิน
ควงคู่หวานใจคนใหม่ลิ้นปรารถนา

อีกทั้งยังให้สัมภาษณ์คู่กันถึงความรักในครั้งนี้

และที่ผ่านมาก็คบหาดูใจกันแบบเปิดเผยมาโดยตลอด

หนุ่มกวางก็เอ่ยปากเรียกหวานใจว่าแฟนอย่างเต็มปากเต็มคำ
รวมถึงก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้โพสต์ภาพหวาน
ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่ตลอด

อย่างเช่นเวลาการทำงานที่ไม่ตรงกัน
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่เป็นอุปสรรคของทั้งคู่แน่นอนค่ะ
รู้จักกันนานแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วตั้งแต่ประมาณสักมหาลัยอะไรเงี้ยครับสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ ต่างคนต่างใช้ชีวิตปุ๊บแล้วบังเอิญมาเจอกันเมื่อเร็วๆนี้อะไรที่ผ่านมานี่ก็เลยแบบคุยกันไปเที่ยวกันแล้วก็คลิกกันชื่อน้องหลินครับก็วันนี้เขาเจ็บคอไม่มีเสียงจะพูด
ไหนลองพูดสวัสดี ไม่มีอะไรจะปิดอยู่แล้วครับผมก็เราใช้ชีวิตอะไรประจำวันก็ ถ่ายรูปลงไอจีให้ดูบ้างอะไรคือให้ทุกอย่างมันสบายๆพร้อมจะดูแลอีกคนหนึ่งแล้วค่อยคิดเรื่องแต่งงานดีกว่า
เรื่องตารางเวลาอะไรอย่างนี้ก็คือต้องคุยกันว่า
เรื่องเวลาบางทีมันอาจจะไม่ลงตัวบ้าง

แต่ว่าช่วงที่ไม่มีเวลาก็ไม่งอแงใส่กันอะไรอย่างนี้

เพราะว่ายืนอยู่ข้างแล้วตอบอย่างอื่นคงไม่ได้นะฮะ ก็

แล้วก็คือคาดหวังว่าหวังให้มันออกมาให้ดีที่สุด
แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดแล้วกันครับ
ดูเหมือนว่าหวานใจของหนุ่มกวางจะพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ
แต่ว่านุ่มกวางเนี่ยพูดเก่งขึ้นเยอะเลยค่ะ